เอาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะตีกันในโรงพยาบาลนะคะ คราวนี้จุดเกิดเหตุก็คือโรงพยาบาลนางรองที่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้ให้ดูกันตั้งแต่หัววันแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะครับครับ
วัยรุ่นสองฝ่ายนะคะเขาตีกันค่ะ เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะคะ
ญาติของคนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลคนไข้เองตกใจค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์วุ่นวายนะคะ

โรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
เป็นการปะทะของวัยรุ่นสองฝ่าย
หลังจากที่มีวัยรุ่นสองคนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
แล้วก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวเขาตีกันในงานแต่งมาก่อน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองแต่สักครู่ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยตามมาเยี่ยมเพื่อน
มีปัญหากระทบกระทั่งแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายกันในห้องฉุกเฉิน
ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันระงับเหตุแบบนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่างานนี้ทำเอาญาติผู้ป่วยที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินเนี่ย
ที่เขาก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่นะตกอกตกใจ
ลุกหนี กลัวที่จะโดนลูกหลงค่ะ ทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้นะคะ ครับ
รุ่นกลุ่มนี้นะคะเข้ามาทำหน้าที่เข้ามาทำดี

คืออย่างนี้นายแพทย์นพดลพิศนุวงศ์นะคะเป็นรองผู้อำนวยการ

ระงับเหตุทะเลาวิวาสกันในโรงพยาบาลก็เท่านั้น
อันนี้ จะไม่ว่าน้องกันหรอกครับ

เชื่อเลยว่าตีกันจริงตั้งแต่ตอนแรก
เราก็นึกว่าเจ้าหน้าที่แบบว่าโดนทำร้ายอะไรอย่างนี้นะ
เราเห็นเมื่อกี้ภาพเราก็นึกว่าจริงเนาะ

ระงับเหตุการทะเลาวิวาสในโรงพยาบาลค่ะ
ทำให้คนที่มาใช้บริการโรงพยาบาล
โล่งหายใจทั่วท้องเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาล

ตกใจคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
รีบหลบเอาตัวรอดไปอยู่หลังเสา
แล้วก็ห่วงนักเรียนที่กำลังทำแผลในห้องฉุกเฉินด้วย

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่มีการซ้อมแผนแบบนี้
เพราะหากว่าถ้าเกิดมีเรื่องจริงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็จะได้รู้ไงว่าต้องทำยังไงนะคะ